เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมคงได้ฟังความรู้สึกของแม่ชีหนิงปณิตา
ที่ได้พูดเปิดใจกับทางบันเทิงไทยรัฐถึงการปลงผมบวชนะคะ
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เป็นระยะเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ
มาในช่วงสายของวันนี้ค่ะก็ได้เลิกศึกเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณหนิงปณิตาค่ะปลงผมบวชพุทธสาวิกาศีลสิบในโครงการ
ปี เจ็ดสิบ ล้านความดีอนุสาวรีมีชีวิตถวายพ่อ
เพื่อถวายพระราชกุศลถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่เสถียรธรรมสถานไปเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ล่าสุดค่ะช่วงสายวันนี้ได้มีพิธีลาศิกขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยมีท่านเจ้าคุณเทพวรมุณีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม
ทำพิธีลาศิกขาให้บริเวณธรรมศาลาเสถียรธรรมสถาน
ทั้งนี้ค่ะก่อนที่จะถึงเลิกศึกในช่วงเช้า
แม่ชีนิงปณิตาก็ได้เดินบินทบาท
ร่วมกับพุทธศาวิกาอีกเกือบสามร้อยชีวิตค่ะ
โดยมีครอบครัวนำโดยสามีจินจรินนะคะธรรมวัฒนะน้องนิรินลูกสาวค่ะ
แล้วก็คุณแม่รวมไปถึงชายอนันทวีปเพื่อนสนิทนะคะ
มาใส่บาทแม่ชีนิงอย่างพร้อมเพลียง
ค่ะ ขณะที่หมอฉัตรอดุลสามี

ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เข้าพิธีอุปสมบทหมู่
ที่วัดพระรามเก้ากาญจนาพิเศษ
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาด้วยค่ะ

คุณผู้ชมยังมีประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าค่ะ

เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ